ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครพนมนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเมาหลับอยู่ที่บ้านของผู้หญิงคนนึงปรากฏว่ามีคนร้ายเอามีดมาฟันจนเสียชีวิตขณะนอนหลับเลยนะคะ
คนที่มาก่อเหตุก็คือน้องชายต่างพ่อของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าก็เห็นผู้ตายกับเพื่อนชอบมาดื่มเหล้าที่บ้านพี่สาวเขาแล้วผู้ตายชอบไปพูดจาแทะโลมพี่สาวเขา
เขาพูดแบบนี้แต่ตัวพี่สาวเองที่เป็นเจ้าของบ้านบอกว่าโอ๊ยน้องชายเข้าใจผิดคิดไปเองค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะนายณัชพลพรมดีหรือเพชรอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองนครพนม
ถูกคนร้ายเอามีดมาฟันนะคะ ฟันตอนนอนหลับอยู่อะค่ะเพราะว่าเมาหลับอยู่ที่บ้านเนี่ยบ้านของนางหยาดเทพอ่อนอายุห้าสิบเอ็ดปี ครับ
นายนัชพลเสียชีวิตในสภาพไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงสีเทา
มีร่องรอยถูกมีดฟันที่คอคือคอเกือบขาดเลยค่ะ
คุณผู้ชมเลือดเนี่ยอาบทั้งตัวเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่ง
สิบเก้ากุมภาพันธ์ก็คือช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตามคนร้ายเจอคือคนร้ายเนี่ยไปนู่นเลย
นั่งดื่มเหล้าย้อมใจอยู่ท้ายหมู่บ้านครับคนร้ายก็คือน้องชายต่างพ่อ
ของเจ้าของบ้านค่ะชื่อว่านายคูณมีต้นไฮอายุสี่สิบปี
บ้านก็อยู่ติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุเลยค่ะ จับตัวได้พร้อมของกลาง
ก็คือมีดพระที่ใช้ก่อเหตุนะคะมีดยาวประมาณสี่สิบเซนติเมตร
ก็นำตัวไปสอบปากคำนำตัวไปทำแผนชี้จุดที่จุดเกิดเหตุเลย
ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ผู้ตายกับเพื่อนสี่ห้าคน ไปตั้งวงดื่มเหล้าที่บ้านพี่สาวของเขา
ก็คือบ้านของนางหยาดนะคะ แล้วผู้ต้องหาก็บอกว่า
ช่วงสองสามวันก่อนผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมชอบผูจาแทะโลมพี่สาวเขา
แล้วพี่สาวเขาเป็นแม่ม่ายจนมีเรื่องมีราวกัน
เมื่อคืนนี้ ก็ดื่มเหล้ากันอีก ก็เลยไม่พอใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ตายนี่แหละ
ชอบไปแซวพี่สาว หลังแยกวงเล่าก็เห็นว่าผู้ตายเมาหมดสภาพ
หลับอยู่ในบ้านพี่สาว เพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกันก็กลับกันไปหมดแล้ว
ก็เหลือแต่ผู้ตายกับพี่สาวเมาหลับอยู่ในบ้านกันสองคน
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าก็ผมคับแค้นใจตัดสินใจเอามีดพระ
ฟันคอผู้ตายอะนะคะอืมบอกว่าฟันไปสามครั้งครับ
ฟันแบบไม่ยั้งมือจนเสียชีวิตขาดที่เลยคอเขาเกือบขาดเลยอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าที่ทำไปก็เมาด้วยแล้วก็มีอาการทางประสาทด้วย
เคยอุบัติเหตุผ่าตัดสมองทั้งเมาทั้งมีอาการทางจิตทางประสาท
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานนะคะ
นำไปประกอบสำนวนคดีนะคะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านบ้านกลางนะคะ
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะก็คือบ้านของนางหยาดนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีพี่สาวต่างพ่อเป็นพี่สาวของผู้ต้องหานะคะ
บ้านของผู้ก่อเหตุก็อยู่ติดกันเลย ห่างกันแค่สิบห้าเมตร
ทีมข่าวก็ถามเจ้าของบ้านถามนางหยาดว่าถามจริง
น้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าผู้ตายมาผูจาแทะโลม
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรหรือเปล่านางหยาดบอกว่าไม่จริงค่ะ
คือตัวเธอเนี่ยรักผู้ตายเหมือนลูกเหมือนหลาน
ก็เป็นคนที่แบบดื่มเหล้ากันบ่อยอะ ตัวเธอเนี่ยมีสามีแต่ว่าแยกกันอยู่
ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องชายต่างพ่อมาฟันคอผู้ตายถึงที่บ้านนะคะ

เธอก่อนก็มาตีเฮือนคนผู้ตายนี่นะตีในมุ้งเลยนะ
แต่ค่อยหังบ่ได้เอาเรื่องเอาราวหยัง

ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ
นางแถมอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
แม่ก็บอกว่าลูกชายแม่มีอาการทางจิตเวทจริง
ไปรักษามาหลายปีที่ผ่านมา
ก็ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายอยู่บ่อย
เมื่อหกเดือนก่อนตัวลูกชายกับผู้ตายเคยทะเลาะกัน
ลูกชายถูกผู้ตายทำร้ายจนกรามหักเพิ่งหายดี
ก็เลยคิดว่าลูกชายน่าจะแค้นสะสมมานาน

ก็กินยาวิตเวชมาหลายปีแล้ว

มันมีเคกันอยู่กับผู้ที่ตายหัน

แต่รู้ว่าจิตเวทเคยไปทำร้ายใครไหมลูกแม่ บ่
เคยเฮ็ดใส่ไผมีแต่เขามาเฮ็ดใส่มัน

นางแพงอายุหกสิบสี่นะคะก็บอกว่าตั้งแต่พ่อกับแม่ของผู้ตายเสียชีวิต
ป้าก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กก็ยอมรับค่ะว่าหลานชายชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ไปตั้งวงดื่มเหล้าที่บ้านของพี่สาวผู้ก่อเหตุเป็นประจำจริง
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครยอมรับว่าทะเลาะกับผู้ก่อเหตุอยู่บ้าง
ก็เคยได้ยินว่ามีเรื่องมีราวทะเลาะกันถึงขั้นขู่เอาชีวิตกันมาแล้ว
หลังเกิดเหตุก็รับศพผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนาแค่คืนเดียวนะคะ
จะชาปนกิจไปเมื่อเก้าโมงเช้าวันนี้เนื่องจากว่าทางครอบครัวไม่ค่อยมีเงิน
แล้วก็ป้าเองลุงเองก็ป่วยพิการอะไรกันด้วยก็จัดงานกันแบบเรียบง่าย
หลานคนนี้เนี่ยมาจากไปแบบกระทันหันก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากยังทำใจกันไม่ได้ค่ะ
กูจะเอาคืนสักวันหนึ่งกูจะเอาคืนอะไรอย่างนี้
ทางนี้ก็ไม่ได้ติดใจเพราะก็กินเหล้าด้วยกันค่ะ
แต่ถามว่าคือตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเป็นชู้กับพี่สาว
ไม่ค่ะพี่สาวเขากับหลานที่ตายไปเนี่ย
เขาเป็นคอเล่ากัน เรียกกันกิน เป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนกี่คนก็ไปกินเรียกไปกินที่บ้านเขา
ทีนี้ค่ะที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะนางหยาดวัยห้าสิบเอ็ดปี
พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็เลยบอกว่า ไม่กล้าอยู่ครับ
ยังไม่กล้าอยู่ตอนนี้ไปอยู่กระท่อมข้างบ้านก่อน
ก็รอนิมนต์พระมาทำพิธีอะไรก่อนนะคะครับนี่ค่ะ
ส่วนทางคดีนะคะก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อไปค่ะ